ในวันนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า เข้าตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
ที่จะเตรียมพร้อมถอนกำลังทหารกลับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ
โดยย้ำกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ประมาท
ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด
ทหารขณะที่กำลังรักษาความปลอดภัยเส้นทางบาดเจ็บไป สี่ นายครับ
ตำรวจภูทรมายอจังหวัดปัตตานีพร้อมเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด
เข้าตรวจสอบบริเวณเชิงเขาบ้านถนนหมู่ที่๑
ตำบลมายอนะครับหลังจากคนร้ายก่อเหตุลอบวางระเบิดทหาร
หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบห้า บาดเจ็บสาหัส สี่ นาย
ถูกนำส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลปัตตานี
สอบสวนทราบว่าขณะที่ทหารชุดดังกล่าว
ลาดตระเวนเส้นทางเพื่อดูแลความปลอดภัย
ให้กับคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
คนร้ายไม่ทราบจำนวนได้กดชนวนระเบิด
เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บ
ขณะที่วันนี้พลตรีธรรมนูลวิถี

ลงพื้นที่อำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่ของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่ สามสิบหก
และติดตามการทำงานของหน่วยในพื้นที่
ซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่เก้า

และขอให้ทุกคนระวังตัวในการปฏิบัติหน้าที่

แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง จะลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
เพื่อให้กำลังใจทหารจากกองทัพภาคที่๑
ทั้งของอำเภอสุไงโกลกพร้อมทั้งติดตามการสับเปลี่ยนกำลังในพื้นที่
รวมถึงความพร้อมของการถอนกำลังออกจากพื้นที่ของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
ตามแผนการถอนกำลังทหารของกองทัพบก
ซึ่งปัจจุบันกองทัพภาคที่ หนึ่ง มีเพียง หนึ่ง กองพัน
จากกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า
จากนี้ยังมีหน่วยทหารพรานที่ สิบเอ็ด ในพื้นที่อำเภอแว้ง
จังหวัดนราธิวาสซึ่งจัดอัตรากำลังจากกองทัพภาคที่ หนึ่ง เข้าดูแลพื้นที่อีกด้วย
ส่วนบรรยากาศเปิดเทอมวันแรกนะครับที่โรงเรียนบ้านมาลา
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสาม
รักษาความปลอดภัยครูนักเรียนและผู้ปกครอง
ร่วมปฏิบัติการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบบริเวณโรงเรียนด้วย
เช่นเดียวกับบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกพร้อมกันในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ทั้ง สาม สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า โรง
ภาพรวมมีตำรวจทหารและฝ่ายปกครองของแต่ละพื้นที่
ส่วนที่กำลังร่วมกันออกตรวจสอบความเรียบร้อยเส้นทาง
และดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณหน้าโรงเรียน
เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีอาจแฝงตัวลอบก่อเหตุร้ายครับ